เดี๋ยวคุยกับคุณหมอดีกว่านะครับนายแพทยงยุทธวงพิรมศาลนะครับ
หัวหน้ากลุ่มที่ปรึกษากรมสุขภาพจิตและโฆษกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
จะพูดถึงความเห็นในเรื่องนี้แล้วก็จะมีมุมมองในการแนะนำผู้ปกครองด้วย
ถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนใจมาสนับสนุนให้กับน้องเนี่ยเล่นเกมจริงจังก็เป็นนักกีฬาเลย
จะทำยังไงนะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
คุณวรัตน์คุณพิตตี้ก่อนอื่นต้องขอเอ่อโต้แย้งคำพูดนิดนึงนะครับครับ
คุณวรพัฒน์บอกว่าขึ้นอยู่กับเราจะเปิดใจรับหรือเปล่า
ไม่ใช่ ปัญหานั้นนะครับเพราะ คิดว่าเอ่อมันต้องมีเหตุผลที่ต้องรับฟังกันทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วครับครับ
ค่ะ อืม ครับ เอ่อข้อเอ่อต้องอย่าลืมว่าเอ่อจนถึงปัจจุบันนี้ทางโอลิมปิกยังไม่เคยยอมรับนะครับ
ว่าเอ่อซึ่งเป็นถือว่าเป็นองค์กรกีฬาสากลนะครับ ครับ
กีฬาจำนวนมากที่แข่งอยู่ในเอเชียนเกมนี้ไม่ได้รับการยอมรับอยู่ในโอลิมปิกนะครับ
อันที่สองก็คือว่าเอ่อในในเรื่องของหลักทางวิชาการเนี่ยเอ่อ
การจะเป็นกีฬาเนี่ยนะฮะมันจะต้องมีมาตรฐานชัดเจนนะครับ
ซึ่งการเป็นกีฬาสาธิตนี่อาจจะเป็นทางเริ่มต้นก่อนนะครับ
ลงเอยอาจจะจบลงด้วยการที่ไม่เป็นก็ได้ นะครับใน ในเวทีของของการกีฬาโลก ค่ะ อืม
เพราะว่าคำว่า เอ่อ e-sport เนี่ยเป็นวาทกรรมที่มาจากเริ่มต้นจากการที่เอ่อ
นำเสนอของบริษัทที่ผลิตเกมนะครับ แล้วก็ นำเสนอในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งก็คือว่า ครับ
เอ่อเป็นใช้คำว่า e-sport นะครับ ซึ่งเอ่อได้มีการศึกษาว่าโอกาสที่เอ่อ อ่า
ถ้าเราถ้าเราเอ่อเล่นฟุตบอลโอกาสที่จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะครับ
กับการที่เราเล่นเกม แล้วเราจะมีโอกาสกลายเป็นนักกีฬา e-sport เนี่ย
มันต่ำกว่าเป็นหลายสิบเท่านะครับ คือโอกาสที่จะเป็นเนี่ยน้อยกว่าสิบหลายสิบเท่า
แต่นักกีฬาที่ผู้ที่ไปเล่นฟุตบอลเนี่ยนะครับ
ไม่มีใครลงเอยด้วยการเป็นโรคติดฟุตบอลนะครับ แต่ ว่าเด็กที่เล่นเกมเนี่ย ครับ ค่ะ
ลงเอยด้วยการเป็นเด็กติดเกมมหาศาล ขณะที่มีจำนวนเพียงน้อยนิดที่อาจจะได้
เข้าสู่สิ่งที่เขาเรียกกันว่า e-sport เพราะฉะนั้นในมุมมองทางวิชาการแล้วเนี่ย
มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องมีความระมัดระวังอย่างยิ่ง แล้วก็มีความชัดเจนว่าอะไรคือ e-sport ครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดในในมุมของคนที่เขาเขาติดทีมชาติแบบนี้แล้วเขาไปอย่างที่เป็น
เป็นกลุ่มน้อยอย่างที่ที่คุณหมอบอกอย่างนี้เราจะสื่อสารให้เขาเข้าใจนะครับว่าว่า
มันยังต้องมีการทำวิจัยกันพอสมควรนะครับเพื่อให้ทุกคนเข้าใจในในมุมมองเดียวกันนะครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเอ่อเพราะว่าอย่างอย่างอย่างที่ว่าว่าหัวใจสำคัญก็คือว่า
ถ้าเกิดว่าเอ่อการผลิตเอ่อคือ e-sport มันมีการผลิตรูปแบบของเกมที่ยกระดับขึ้นเป็น e-sport เนี่ย
จากทางด้านของบริษัทบริษัทโดยโดยนิติทางธุรกิจซึ่งก็ไม่ใช่ความผิดอะไรนะครับ
เขา ก็อาจจะ โปรโมทอยู่แล้ว นะครับแต่ว่าการที่เราจะยอมรับได้ว่าเป็นกีฬาหรือไม่เนี่ย ครับค่ะ
ในทางวิชาการยังไม่มีการยอมรับนะครับ ผมได้ศึกษาเรื่องนี้รีวิวเรื่องนี้ก็ยังไม่พบนะครับ
มันเป็นการโปรโมทของกลุ่มคนที่มี ความสนใจในเรื่องนี้แล้วก็มีผลประโยชน์ทาง เรื่องของธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็น สำคัญนะครับ อืมครับงั้น
ผมผมถามต่อในมุมคุณหมอนะครับถ้าเป็นแบบนี้เหมือนกับคุณหมอน่าจะน่าจะคัดค้านสักนิดหนึ่ง
แล้วก็ผมแนะนำคำถามนี้เลยว่าผู้ปกครองที่อาจจะดูในช่วงนี้อยู่นะครับ

จะจัดการยังไงเกี่ยวกับเรื่องมุมมองเรื่องนี้ครับ

หนึ่งคือเรื่องความเป็นกีฬา e-sport นี้ยังไม่ชัดเจน ครับ
ประเด็นที่สองก็คือว่าการที่โอกาสที่เด็กจะเล่นเกมเพื่อเป็น อีสปอร์ต เนี่ยมีต่ำมาก

เพราะฉะนั้นพ่อแม่จะต้องรู้ว่าการเลี้ยงดูลูกที่จะไม่ให้ตัวเองต้องมาเป็นทุกข์จากการที่ลูกติดเกมภายหลังเนี่ยนะครับ
มันต้องเกิดจากการที่พ่อแม่มีทักษะในการที่จะจัดการกับการเลี้ยงดูลูกในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ
ต้องทราบว่าถ้าเด็กเล่นเกมวันธรรมดามากกว่า
ชั่วโมงต่อวันเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงติดเกม หนึ่งจุดแปด เท่าของเด็กทั่วไปนะครับ
และถ้าเล่นเกมในวันหยุดเกินสองชั่วโมงต่อกันต่อวันเนี่ย
จะเสี่ยงติดเกมกว่าคนทั่วไป สองจุดห้า เท่านะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะมีหลักที่ทางจิตแพทย์จะเน้นมากกับพ่อแม่ในการเลี้ยงดูลูกเราเรียกว่าสามต้องสามไม่นะครับ
ก็คือว่าจะต้อง กำหนด เวลาในการเล่นเพราะว่าเป็นจุดตั้งต้นของการติดเกมนะครับ
เด็กวัยเรียนไม่ควรเกินครึ่งชั่วโมงต่อกันเด็กวัยรุ่นไม่ควรเกินหนึ่งชั่วโมง
อันที่สองก็คือว่าจะต้องเลือกเกมในการที่ว่าตกลงกับลูกว่าเล่นอะไรได้นะครับ
เกมที่มีลักษณะเป็นเรื่องที่รุนแรงมากๆนะครับก็ควรจะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยง
แล้วก็ประเด็นที่สามก็คือว่าควรจะมีโอกาสเล่นกับลูกจะได้มีโอกาสคุยกันว่ามันคืออะไรนะครับ
แล้วก็สามไม่ก็คือว่าเอ่อไม่ให้เล่นในห้องนอนเพราะมันควบคุมไม่ได้นะครับ
ไม่เล่นในเวลาครอบครัว เช่นเวลากินข้าวหรือว่าเวลาไปเยี่ยม ญาติผู้ใหญ่นะครับ
แล้วก็พ่อแม่เองก็จะต้องไม่เป็นตัวอย่างในการ ใช้อินเทอร์เน็ตในทางที่ไม่ถูก
เช่นติดต่อกันหลายๆชั่วโมงโดยไม่สนใจคู่สมรสหรือไม่สนใจลูกนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราสร้างวัฒนธรรมของการเลี้ยงดูลูกในทางที่ดีได้เนี่ย
แล้วมีความชัดเจนว่า e-sport คืออะไรเนี่ย
ถึงเวลานั้นสังคมไทยก็คงพร้อมที่จะก้าวไปสู่จุดนั้นได้
แต่ตอนนี้เรายังไม่พร้อมทั้งสองอย่างเรากำลังและเรากระโจนเข้าไปเนี่ยจะมีปัญหามาก

ถ้าเกิดคุณหมอคัดค้านแบบนี้แล้วมันออกมาเป็นแนวทางแบบนี้นะครับ
ก็ทุกอย่างดำเนินการต่อไปโดยที่ไม่มีกีฬาประเภทนี้

นี่จะดำเนินการยังไงต่อไปต่อครับ
ผมคิดว่าผมเองผมไม่ได้บอกว่าไม่มีโอกาสนะครับ

เราคงไม่ใช่เรียกว่าเตะลูกกลมแล้วเรียกว่าฟุตบอล
ชูตลูกกลมๆเรียกว่าบาสใช่ไหมครับ ค่ะ

เพราะฉะนั้นผมผมไม่ได้ผมไม่ได้โต้แย้งว่ามันเป็นไม่ได้นะครับ
แต่ว่าอันที่หนึ่งคือต้องมีความชัดเจนในทางหลักวิชาการ

เราต้องเราต้องแก้ปัญหาสังคมเราให้มีความสามารถในการที่จะอยู่กับโลกที่มันมีเกมเนี่ย

ไม่ใช่ เป็นผู้ที่ผลิตเด็กที่ติดเกมหรือว่าผู้ใหญ่ที่ติดเกมมาเต็มบ้านนะครับ ค่ะ

คือเป็นสิ่งที่เราควรต้องพิจารณาเวลาที่ทางเราจะตัดสินใจว่าจะให้
ว่าให้เป็นสมาคมการกีฬาหรือไม่จะโปรโมทหรือไม่ครับ อืมอ่าโอเคงั้น
อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่มันยังคุยไม่จบในตอนนี้แต่ก็พอพอได้มุมมองมานะ

หลักเลยต้องอยู่ที่ผู้ปกครองนะคะที่จะต้องดูแล
ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่นะครับคือมันต้องคุยกับหลายฝ่ายที่คุณหมอบอกเอง
แล้วก็ในมุมคนกีฬาเขาก็คงอาจจะยังไม่เห็นด้วยมันก็ต้องมีข้อโต้แย้งกันไป
เดี๋ยวต้องรอข้อสรุปเรื่องนี้จบวันนี้ไม่ได้เดี๋ยวต้องตามความต่อเนื่องต่อไปนะครับ